ตาร์ทอัพไทยด้านการบริการท่องเที่ยว
คว้าแชมป์งานแข่งขันสตาร์ทอัพ
กว่า สี่แสนบาทครับเป็นระดับภูมิภาคเอเชีย
ติดตามเรื่องนี้พร้อมกันจากรายงานครับ
สตาร์ทอัพด้านบริการนำเที่ยวของไทย

เวทีสตาร์ทอัพระดับภูมิภาคเอเชีย

พร้อมคว้าเงินรางวัลกว่า สี่แสนบาท
สำหรับต่อยอดธุรกิจค่ะ
หลังนำเสนอผลงานสตาร์ทอัพ

สำหรับทัวร์ท่องเที่ยวแบบหนึ่งวัน

สัมผัสวิถีชีวิตในท้องถิ่นนั้น

จนสามารถชนะใจกรรมการ
ที่มีทั้งนักลงทุนด้านสตาร์ทอัพ
และคนในวงการไอทีระดับโลก

ผู้ให้บริการเครือข่ายโทรศัพท์มือถือ

แล้วก็ดีใจที่

แล้วก็ขยายต่อกับกลุ่มของเครือเทเลนอร์ได้ครับ
ผมมองว่าผมมองว่าด้วยโปรดักต์ของเราเนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับการท่องเที่ยว
ซึ่งไปตอบปัญหาของนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่
เพราะผมเชื่อว่าทุกคนมาที่พม่าเจอปัญหา
ไปเที่ยวไม่รู้จักภาษาเดินไปเดินมาไม่รู้เรื่องเหมือนกัน
ซึ่งเวลาปัญหาเดียวกันเกิดขึ้นกับนักท่องเที่ยวที่มาประเทศไทย
เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่ามันมีปัญหาที่นักท่องเที่ยวประสบจริง

ทำให้เขาน่าจะอินกับปัญหาของเราเยอะขึ้นครับ
จัดขึ้นเป็นครั้งแรกสำหรับเทเลนอร์
จัดขึ้นเพื่อสนับสนุนและผลักดันสตาร์ทอัพในเอเชีย
ให้เข้าสู่ตลาดนานาชาติ
โดยมีทีมสตาร์ทอัพในภูมิภาคเอเชีย
เข้าร่วมแข่งขัน แปด ทีมจาก ห้า ประเทศ
โดยมีกติกาการแข่งขันที่จะต้องเป็นธุรกิจสตาร์ทอัพ
ที่สามารถขยายตลาดได้
รูปแบบธุรกิจจะต้องทำร่วมกับเทเลนอร์ได้
นอกจากนี้ตลอดสองวันของการเข้าแข่งขัน
ยังมีเหล่าวิทยากรด้านไอทีระดับโลก
มาให้ข้อมูลถึงการทำสตาร์ทอัพในเชิงลึก
ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาธุรกิจของเขาในอนาคต
สกูต้าหนึ่งในทีมสตาร์ทอัพไทยที่เข้าไปร่วมแข่งขัน
แม้ว่าจะไม่ได้รับรางวัลกลับบ้านไป
แต่พวกเขามองว่าสิ่งที่ได้กลับไปนั้น

คือกิจกรรมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับสตาร์ทอัพลายอื่น

เพื่อสร้างความสัมพันธ์ต่อยอดธุรกิจร่วมกันในอนาคตค่ะ ได้เจอกับเพื่อนๆสตาร์ทอัพด้วยกัน คือเราจะได้รู้เรียนรู้ว่าเออสิ่งที่สิ่งที่เขาเขาผ่านมาประสบการณ์ปัญหาต่างๆ เขาแก้ไขปัญหายังไงในบ้านเขา ในกรณีที่ว่าในอนาคตสกูต้าจะขยายไปในบ้านเขาเนี่ย
เราต้องผ่านผ่านจุดปัญหาอะไรมาบ้างแล้วเขาแก้ยังไงอย่างเงี้ยครับ ซึ่งจริงๆ นอกเหนือไปจากนั้นเนี่ยนอกนอกจากที่ตัวในตัว session เองการที่ได้มาพม่าเป็นครั้งแรก ๆ ของพวกเราเนี่ยก็เออทำให้เห็นว่าเออเขาก็มีปัญหาคล้ายๆ กับที่เราที่สกูต้ากำลังพยายามแก้ปัญหาให้กับคนในกรุงเทพเหมือนกัน
ด้านผู้บริหารเทเลนอร์เปิดเผยว่าการเลือกประเทศพม่าเป็นสถานที่จัดการแข่งขัน
เพราะพม่านั้นกำลังก้าวเข้าสู่สังคมของการใช้สมาร์ทโฟน และการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีในช่วง สามถึงสี่ ปีที่ผ่านมาหลังเปิดประเทศ
สตาร์ทอัพในเอเชียนั้นก็มีไอเดียไม่แพ้ทางฝั่งตะวันตก
โดยเน้นการสร้างธุรกิจที่มีเนื้อหา สาระ โครงสร้างพื้นฐาน และการแก้ปัญหาต่างๆ ที่เกิดขึ้นด้วยเทคโนโลยี
ซึ่งงานนี้ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งในการผลักดันสตาร์ทอัพในเอเชีย ให้สามารถขยายธุรกิจสู่ตลาดโลกได้ไม่ยากค่ะ จีรภาสุริสุข ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน